ส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่าคาหนังคาเขาคาสะพานเลยค่ะคุณผู้ชม
ย่านบางประกงแหมเราก็เคยได้ยินคนที่แบบว่าไปตัดเหล็กสายไฟ
ไปเอาสายไฟมาขายหรืออะไรพวกของเก่านะคะครั้งนี้คือพลเมืองดีเขาไปเจอ
กำลังทุบปูนเลยค่ะจะเอาเหล็กไปขายเป็นแบบขายเหล็กของเก่าอย่างนี้ค่ะ
ปูนสะพานสาธารณะค่ะคุณผู้ชมเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่มาเจอตัวเป็นเป็นเลยค่ะจับได้คาหนังคาเขาค่ะ

หลังก่อเหตุนะโอ้โหเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาแล้วนี่
นี่คือรถพลเมืองดีกล้องหน้ารถเขาจับภาพได้
ทุบอะไรทุบสะพานจะเอา เหล็ก เพิ่งเคยเห็น

เพราะมันแหม่มันก็อุกอาจมากอะเอากันอย่างนี้เลยเหรอคะเอากันอย่างนี้เลยนะ
โทรแจ้งเลยนะคะโทรแจ้งสองส่วนเลยตำรวจสพบางปะกง
กับแขวงการทางบางประกงขอมาช่วยกันหน่อยเถอะมีคนทุบสะพานของเรา
พอมาถึงก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องเมื่อสักครู่นี้ค่ะนี่นี่เอาจักรยานบังไว้
เข้าไม่ถึงตัวค่ะ อันนี้คือจักรยานคันก่อเหตุนะคะก็ต้องไล่จับตัวกันกลางถนนนะคะ
ปั่นจักรยานจะหนีนะคะแล้วเนี่ยสุดท้ายที่จับได้เนี่ยเขาพบเหล็กปล้องอ้อย
ที่เป็นเหล็กเชื่อมคานสะพานชิ้นหนึ่งอยู่ในตะกร้ารถจักรยานด้วย
ก็ต้องไปกับตำรวจค่ะขี่มอไซค์ไปไปที่โรงพักนะคะ
ทราบชื่อว่านายสุชาติสินแก้ว อาชีพเก็บของเก่าขาย
เหล็กตรงนี้ เนี่ยเอาตรงนี้ไปแล้วทุบเลยอะพี่แกทุบเลยอะ
โอ้โหจริงเลยนะคะคือถ้าเป็นเด็กต้องมีฟาดหน่อย
มันทำลายข้าวของแล้วเอาของไปขายอะนะคะอันนี้คือนายสุชาติสินแก้ว
พฤติกรรมคือชอบขโมยตะแกรงเหล็กฝาท่อระบายน้ำป้ายเสา
ที่เป็นของหลวงมาหลายครั้งก็แสดงว่าโซนนี้ก็พี่เขาก็จัดการมาหลายอย่างแล้วล่ะ
เนี่ยค่ะแม้ต้องขอบคุณพลเมืองดีเลยนะคะไม่ละเลย
ทุกครั้งก็หนีได้แต่คราวนี้หนีไม่ได้แล้วค่ะ ครับ ขยับไปสมุทรปราการ